ไปที่นี่เดี๋ยวจะพาคุณชนะคุณนุ๊กกี้ไปด้วยเลย

พากันไปขอโชคกับท้าเวสุวรรณองค์แดง
เราไม่ค่อยได้พูดถึงนานแล้วนะ

นี่แหละวันนี้คุณนุ๊กกี้อยู่กับคุณชนะพอดี
ฉันอยากให้สองคนนี้เขาไปที่นี่
ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปด้วยที่นี่เลย
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเลยนะคะ
เขาพากันมาเส้นไหว้ขอโชคขอรับ
องค์ท้าเวชสุวรรณวัดพระนั่งดินตำบลหยวน
อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
วัดนี้สวยคุณดูศิลปะของเขานะสวยงามมาก
เขาก็พากันนำดอกไม้ถูกเทียนน้ำแดงกุหลาบแดงพวงมาลัยแดง
มาขอโชคกับองค์ท้าเวสุวรรณเพราะเวลาไปไหว้ท้าเวสุวรรณก็นิยมไหว้ด้วยของสีแดงถูกไหมคะ
และก็ได้มีการล้วงไข่

เอาก็ต้องใช้เวลาเห็นไหม ล้วงล้วงอะล้วงไข่จะเรียกเป็นไหไหมหรือเป็นโหลหรือเป็นอะไรดี ใช่ไหม
ล้วงออกมาแล้วอย่างที่เห็นนี่เห็นไหมคะผู้สื่อข่าวของเรานี่

ฝรั่งที่มาอยู่ประเทศไทยนาน เอา
บางคนบอกว่าล้วงไข่ไม่ค่อยถนัดเท่าไร
ธนัดทำการจุดจุดจุดจุดทูบเสียงทาย

น้องใบตองเอาจริงบางอันมันชัดนะ

ทุกคนช่วยกันโคเวอร์เพลงเลยนะ
งั้นคุณร้องอีกสักทีได้ไหมแล้วดูภาพไปด้วย
จุดจุดจุดทูบเสียงทาย
แล้วไปส่องหาเลขเด็ด

กระจกแตกเลย อืม
เอาเป็นว่าให้ดูกันเพื่อความบันเทิงกันด้วยนะคะ
ก็อย่าคาดหวังไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
แต่ก็อยู่ได้ด้วยความหวัง